ผมพาไป อนุโมทนาบุญกันดีกว่า
พระครูบาบุญชุ่มยานสังวโรนะฮะ
ตอนนี้พระครูบาบุญชุ่มท่านก็ได้ปวรณาออกจากกรรมฐานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเมื่อเวลาประมาณตีห้าวันนี้ครับ
พระครูบาบุญชุ่มยานสังวโรได้ปวรณาออกจากกรรมฐานโดยมีลูกศิษย์
แล้วก็ผู้ที่เลื่อมสายศรัทธามีญาติโยมมารอท่านขณะที่ลงจากถ้ำเมืองแก๊ส
รัฐฉานประเทศพม่าซึ่งอยู่ห่างจากจังหวัดท่าขี้เหล็ก
ตรงข้ามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณสองร้อยกิโลเมตร
นี่ฮะ พระครูบาบุญชุ่มนะครับถ้าท่านยังจำกันได้
ช่วงทีมหมูป่าอาคาเดมี่ที่ติดถ้ำหลวงที่เชียงรายเนี่ย
ท่านก็ไปช่วยให้นะไปดูไปอะไรให้นะครับ
ท่านก็ได้แสดงธรรมเพื่อเป็นธรรมทานแก่คณะลูกศิษย์
แล้วก็ผู้ที่เป็นญาติโยมทั้งชาวไทยชาวไทยใหญ่ชาวพม่า
ที่มารอรับเป็นจำนวนมากที่บริเวณหน้าถ้ำนะฮะ
คือหนทางที่จะต้องเดินทางมายังเมืองอาจยังถ้ำเมืองแก๊ส
เพราะว่าคนที่มานี่บอกว่าถ้าได้มาฟังธรรมจากท่านเนี่ย
จะได้บุญมหาศาลเลยเพราะว่าพระครูบาบุญชุ่มท่านก็จะ มาทำพิธีอยู่ในถ้ำแบบนี้
เป็นเวลาสามเดือนทุกปีตั้งแต่เข้าพรรษาจนออกพรรษา
แล้วพระครูบาบุญชุ่มท่านก็ได้ปลงผม
หลังจากที่ไม่ได้ปลงผมมานานถึงสามเดือนนะครับ
นี่ฮะ

ท่านก็เข้าปฏิบัติพระกรรมฐานในถ้ำสามเดือนช่วงเข้าพรรษา
ถ้ำแห่งนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วทุกครั้งที่พระครูบาบุญชุ่มท่านเข้าถ้ำเพื่อปฏิบัติกรรมฐาน
ท่านก็จะปิดวาจาไม่พูดกับใครไม่พบเจอใคร
ตั้งแต่เข้าพรรษาถึงออกพรรษา
ทำแบบนี้มานานกว่าสี่สิบปีแล้ว

ก็เป็นไปตามแนวทางของพระป่าอรัญวาศี
หากท่านว่างเว้นจากการปฏิบัติธรรมใดก็จะใช้เวลาในการวาดภาพ
ซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนกับทุกครั้งที่ออกจากกรรมฐาน
พระครูบาบุญชุ่มท่านก็แสดงธรรมโปรดญาติโยมที่หน้าถ้ำ
ก็จะโปรดญาติโยมประมาณสามถึงสี่วัน
บริเวณสาราที่ลูกศิษย์ได้สร้างเอาไว้ให้
หลังจากนั้นท่านก็จะเดินทางไปโปรดญาติโยมที่จุดอื่นต่อ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบจุดแน่ชัดนะครับเกี่ยวกับกิจนิมนต์ของท่าน
อันนี้เป็นภาพวาดที่ท่านก็ได้วาดเอาไว้ระหว่างที่ปฏิบัติกรรมฐานด้วยนะครับ
หลังจากนั้นท่านก็จะกลับไปจำพรรษาอยู่ที่วัดดอนเรืองเมืองพงศ์ประเทศพม่า
เดือนเข้าพรรษาจนออกพรรษา ครับ นะคะ